ที่ชื่นชอบเมนูคั่วกลิ้ง

ทานกับข้าวสวยร้อน

เป็นคั่วกลิ้งอยู่ในสาระเป๋า

สาระเป๋าไส้คั่วกลิ้งครับ

เต็มปากเต็มคำเลยอะ
แล้วมันต้องแบบรสชาติเข้มข้นมากแน่เลย

อยากจะลองทานสักคำหนึ่งนะครับ
สาระเป๋าสอดไส้คั่วกลิ้งที่อัดแน่นแบบนั้นแหละครับ

มาจากฝีมือและแนวคิดของกลุ่มแม่บ้าน
ชาวสะดาวอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาครับ

ตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทำพริกแกง
สำเร็จรูปขายมานานหลายปีแล้วล่ะ
แล้วก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์นะครับ
จากพริกแกงเนี่ยจนออกมาเป็นสาระเป๋าไส้คั่วกลิ้ง
เพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่และยังไม่มีใครทำนี่
ทำคนละไม้คนละมือโอ้โห คือดิฉันเคยเห็นที่แปลกหน่อยก็จะเป็นไส้แกงเขียวหวานอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่เคยค่ะไม่เคยเห็นจริงเพราะว่ารสชาติมันจะเผ็ดร้อนหน่อย
ถูกต้องก็เคยเห็นสาระเป๋าไส้อะไรนะทุเรียน
ไส้คั่วกลิ้งเข้าไปโอ้โหกลิ้ง
ใช่มันต้องใส่ลงไปเพื่อตัดความเผ็ด

เขาก็วางจำหน่ายจนกลายเป็นที่ถูกปากของชาวใต้เลยครับ
ซึ่งก็เป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มแรกด้วยนะครับ

อย่างที่เราเน้นย้ำให้กับคุณผู้ชม
ซึ่งเขาขายอยู่ที่จังหวัดสงขลา
ไปถามหน่อยนะครับว่าสูตรนี้มันเป็นยังไง
นางสารพีอิสโรเจ้าของสูตรสละเป๋าคั่วกลิ้ง
บอกว่าหลังจากวางจำหน่ายสาระเป๋าไส้คั่วกลิ้งมานานร่วมสี่ปี
โอ้โหได้รับการตอบรับจากลูกค้า
มาเป็นอย่างดีมียอดสั่งซื้อมากถึงอาทิตย์ละ
พันลูกอะ ปั้นกันมือมีเหยียก

คือมันเกินเป็นขั้นกว่าหงิก ค่ะ ถูกค่ะ เอานี่ดูให้

เอาล่ะไปดูราคากันหน่อยแล้วกันใครที่อยากลองทานนะครับ

ราคากล่องละหกสิบบาทบรรจุอยู่ในกล่องหนึ่งก็จะมีสี่ลูก
เพราะฉะนั้นหารกันมาแล้วก็ลูกละสิบห้าบาท ราคาย่อมเยา
มีแบบหลายสีหลายไส้ก็มันมีหลายไส้ไงเพราะว่า

อย่างเช่นคั่วกลิ้งทูน่าคั่วกลิ้งซีฟู้ด

ใครที่เป็นแบบสายผักสายเฮลตี้

ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา

ลองทานดูเขาบอกว่ามีเจ้าแรกเจ้าเดียวเท่านั้นซาลาเปาไส้คั่วกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้ง กินกันให้กลิ้งไปเลยคุณ ว่ามันจัดจ้านจริงๆ เออยอมถ้ากินเยอะเกินไปก็จะตัวกลมเป็น
ซาลาเปาก็กลิ้งได้แล้วครับ ตลอดเวลาที่คุณผ่านมาคุณกินเยอะเหรอ คุณถึงกลม เออกลิ้งได้แหละ ช่วงนี้พยายามลดแล้วให้มันเรียวๆลงหน่อย ลด